พักอนาคตใหม่มีผู้สิทธิ์ข่าวของเราไปประจำอยู่ที่นั่น
เพราะว่าคุณธนทรก่อนหน้านั้นเขานัดหมายไว้สิบโมง
ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมอยากให้ดูหน่อย

คุณธนทรบอกว่าเดี๋ยวจะอยู่รับฟังคำตัดสิน
จะอยู่กับทางกรรมการจะอยู่กับสอสอที่พักค่ะ
ดังนั้นบรรยากาศช่วงเที่ยงแบบนี้เป็นอย่างไร
ติดตามพร้อมกันนะคะจากผู้สื่อข่าวของเรา

ค่ะ สิบห้านาฬิกาเป็นเวลาที่สารรัฐธรรมนูญ
จะเริ่มอ่านคำวินิจฉัยชี้ชะตาพักอนาคตใหม่
ว่าจะยุบหรือไม่ยุบนะคะ
ใน กรณีที่มีไปทำการกู้เงินจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท
มาจากนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ
บรรยากาศที่พักอนาคตใหม่ณขณะนี้นะคะ
เรียกได้ว่าเนืองแน่นแล้วก็คึกคักเต็มไปด้วย
กลุ่มผู้สนับสนุนที่เป็นแฟนคลับมาปักหลักรอ
เพื่อที่จะให้กำลังใจนายธนทร
แล้วก็แก่นำของพักอนาคตใหม่สส.
ซึ่งจะเดินทางมาร่วมรับฟังคำวินิจฉัย

โดยจะเดินทางมาถึงที่พักในเวลา สิบสามนาฬิกา
ค่ะ บรรยากาศที่พักอนาคตใหม่ตั้งแต่เช้า
ก็มีมวลชนบางส่วนทยอยเดินทางมา
เพื่อร่วมรับฟังการอ่านคำวินิจฉัยในคดี
ยื่นคำร้องขอให้พิจารณาวินิจฉัย
เพื่อมีคำสั่งยุบพักอนาคตใหม่
ที่กู้เงินจากนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาทค่ะ
โดยสารจะเริ่มอ่านคำวินิจฉัยในเวลา สิบห้านาฬิกา
ขณะที่นายธนทรจะไม่เดินทางไปฟังคำวินิจฉัยที่สารรัฐธรรมนูญนะคะ
โดยจะมาร่วมรับฟังการถ่ายทอดสดที่พักอนาคตใหม่
พร้อมกับแกนนำและสอสอของพักที่ทำการพักค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะทางพักได้จัดสถานที่
ไว้รองรับให้กับสื่อมวลชน
และมวลชนผู้ที่เป็นกลุ่มสนับสนุนไว้ที่ชั้นห้า
และก่อนถึงเวลาที่ศาลจะอ่านคำวินิจฉัย
ก็มีการจัดกิจกรรมทั้งการแสดงดนตรีและเปิดให้แฟนคลับ
สมาชิกพักร่วมกันเขียนส่งกำลังใจให้กับพัก
โดยนำไปติดไว้ที่หน้าห้องแถลงข่าวค่ะ
ขณะที่สอสอของพักอนาคตใหม่ในช่วงเช้านะคะ
ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
ในการประชุมร่วมรัฐสภาอย่างพร้อมเพลียงกันค่ะ
ท่ามกลางการคาดเดาว่า
เป็นการทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายในนามของพรรคอนาคตใหม่หรือไม่นะคะ
ก่อนที่สารรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยคดียุบพัก
ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้ค่ะ
ด้านนายรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อพักอนาคตใหม่
ก็กล่าวกับทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเรานะคะว่า
ไม่ว่าคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูลในวันนี้
จะออกมาเป็นคุณหรือเป็นโทษให้กับพักอนาคตใหม่
แต่เชื่อว่าสสและสมาชิกพักอนาคตใหม่ทุกคน

ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกคนพร้อมที่จะเดินหน้า
แม้กระทั่งกรรมการบริหารพักทุกคน
ก็ไม่ได้หวาดกลัวและการทำงานยังคงต้องทำงาน

ไปฟังเสียงของรังสิมันโรมค่ะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเราก็พร้อมที่จะเดินหน้านะครับ

ผมคิดว่าแม้กระทั่งกรรมการบริหารพักนะครับ

การทำงานเนี่ยมันก็อาจจะต้องหาทาง
ในรูปแบบใหม่ก็เป็นไปได้

วันนี้ในฐานะที่เราเป็นพักการเมืองฝ่ายค้านนะฮะ
เราก็อยากจะเข้ามาทำงานให้มากที่สุด

หากคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูล
ออกมาในแนวทางที่ไม่เป็นคุณกับพรรคอนาคตใหม่
ก็มองว่าคำตัดสินออกมาได้หลายรูปแบบค่ะ
และเมื่อดูตามกฎหมายที่พักตีความ
เชื่อว่าผลไม่น่าจะออกมาในทางร้าย
ซึ่งตอนนี้สสทุกคนพร้อมเดินหน้าต่อไปค่ะ
ในช่วงบ่ายนะคะนายธนทรพร้อมด้วย
กรรมการบริหารพักสสทุกคน
จะเดินทางมาพร้อมกันที่พักอนาคตใหม่นะคะ

ซึ่งจัดเป็นสถานที่ไว้ติดตามการอ่านฟังคำวินิจฉัย
ของพักอนาคตใหม่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ

จะก่อติดบรรยากาศที่พักอนาคตใหม่ตลอดทั้งวันนะคะ

ถ้าเกิดมีความสำคัญยังไงจะติดตามจะรายงานไปให้ทราบค่ะ
ทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงเช้า

รายงานสดจากพรรคอนาคตใหม่ค่ะ

เขาเชิญชวนให้มารวมตัวกันที่พัก
โดยใช้คำนี้นะฮะบอกว่าขอให้ผู้ไม่เห็นด้วยกับความอายุติธรรม

แล้วก็แฮชแท็กไม่ถอยไม่ทนรวมคนอนาคตใหม่